มันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับคณะพี่น้องชาวอีสานกลุ่มนี้
บอกเลยว่าต่อเนี่ยอยู่ในความอันตรายแล้วค่ะ
นี่ขนลุกอยู่นะ

ไปออกล่าหาต่ออีกแล้ว
คราวนี้นะคะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า
เป็นวิยุทธวิธีการปราบตัวต่อแบบเงียบ

ตื่นตื่นมาเดี๋ยวยุ่งเลย

เพื่อไม่ให้มันออกมาจู่โจมคนที่มาตัดรังต่อนั่นเอง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะพอตัดออกมาดูสิคะ

และพอได้รังมาแล้วค่ะก็ต้องมีการตี
เอารังในของต่อเนี่ยออกมาเพื่อจะไปเอาตัวต่อตัวอ่อนข้างใน
อุ้มไปลากไปพอถึงที่หมายแล้วก็เคาะเคาะออกมา
คุณจะเห็นเลยคุณจะเห็นเลยว่าข้างในเนี่ยนะคะมันอยู่กันเป็นคอนโดเลย
เป็นแถวแถวอย่างนี้เป็นชั้นเลย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงเจ้าตัวต่อนี่นะมันหากินตอนกลางคืน
แล้วกลางวันเนี่ยมันจะนอน เลยเป็นเวลา เป็นเวลาที่เราจะไปจู่โจมมันแบบนี้นั่นเอง
แล้วก็จะเอาตัวอ่อนขาวมันออกมาทำอาหารก็ว่ากันไป
เนี่ยค่ะชาวอีสานถิ่นภูเก้าเขาก็เลยนำมาแชร์ให้เราได้ดู
นี่บอกเลยอาหารโอชะเลยนะ ไม่ธรรมดาได้
ไปแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ชอบจังเลยขาวๆ